คุณผู้ชมใครที่ชอบขโมยของของคนอื่นนะคะ
มาดูว่าการประกอบสัมมาอาชีวะอาชีพสุจริตมันเป็นยังไง
คนเราเกิดมา สามสิบสอง เท่ากัน แต่วิธีคิดเนี่ยไม่เท่ากันเลยนะคะ ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เป็นสาวชาวปราจีน ลูกสี่คนเก้าขวบแปดขวบสองขวบและหนึ่งขวบ
นี่ค่ะแบกลูกสี่คนไปเร่ขายนมเปรี้ยวตามแยกต่าง
แล้วลูกไปไหนลูกไปไหนเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะได้เห็นลูกค่ะ
พี่ชายคนโตอายุเก้าขวบเลี้ยงน้องอีกสามคนอยู่ใต้ต้นไม้
ให้แม่เดินเร่ขายนมเปรี้ยวแบบนี้ดูสิคะนี่คือสัมมาอาชีวะ
คนเหรอ สี่คนเห็นไหมคะผู้ชายน่ะเก้าขวบนะ
ดูแลน้องแปดขวบสองขวบและหนึ่งขวบเล็กสุดหนึ่งขวบแบบเบาะอยู่เลยอะค่ะ
เห็นไหมเพิ่งตั้งไข่อะพี่ต้น นอนกินนมอยู่แบบนั้นอะ ครับ
ดิฉันปักหมุดให้ชี้พิกัดให้นะคะ
เผื่อใครว่าผ่านไปแถวนั้นก็จะได้อุดหนุนเธอหน่อยนะคะ
ชื่อว่าคุณออนอายุสามสิบสองปีนะคะ

ขายของแบบนี้นะขายนมเปรี้ยวแบบนี้
บริเวณสามแยกสัญญาณไฟแดงบ้านคลองรัง
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจีนบุรีนะคะ
เราไปถามเธอเธอเล่าบอกว่าเธอกับสามีก่อนหน้านี้

กระทั่งเจอพิษโควิดรัฐบาลออกกฎห้ามนั่งทานที่ร้าน
เจ้าของร้านเขาก็เลยปิดร้านที่ทำไงตกงานสิฮะ
ตกงานไม่มีรายได้ไหนจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ
ลูกอีกตั้งสี่คนต้องกินต้องใช้
ลูกคนเล็กสุดอายุหนึ่งขวบนะคะ
แล้ววัยกำลังกินกำลังนอนสามีทำงานไหมทำค่ะ
ได้เงินเดือนมาถามว่าพอไหมห้าหกชีวิตในครอบครัว
ไม่พอเธอตัดสินใจไปรับนมเปรี้ยวมาเดินเร่ขายแบบนี้กลางสี่แยกนะคะ
ส่วนลูกทำไมไม่ไว้ที่บ้านเธอบอกไม่ได้หรอกจำเป็นต้องเอามาด้วย
ให้นั่งอยู่ใต้ริมต้นไม้แบบนั้นแหละแล้วก็บอกให้ลูกชายคนโตช่วยดูน้องนะคะ
เธอบอกว่าไม่มีทางเลือก ถ้าไม่ทำไม่ดิ้นรนก็อดตายเนี่ย
คนที่จะอดตายก่อนคือลูกทั้งสี่คนดูสินี่คือความบริสุทธิ์นะดูน้องนะคะเนี่ย
ส่วนรายได้แต่ละวันเป็นไงคะเขาบอกว่าถ้าขยันหน่อยเดินเยอะหน่อย
ก็จะได้วันละห้าถึงหกร้อยบาทแต่ถ้าวันไหนฝนตกขายไม่ค่อยได้ค่ะ
สองถึงสามร้อยก็ดีแล้วนะคะ
ลูกชายคนโตแล้วก็ลูกสาวคนรองบอกว่าคือสงสารแม่มากนะคะ
อยากช่วยแม่แล้วก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
แต่เอาล่ะถ้าเกิดว่าแม่ไม่ให้ไปเร่ขายด้วย
ก็รับปากแม่ว่าจะดูแลน้องให้ดีที่สุดนะคะ
มีรถขับก็ใช่ว่าจะร่ำรวยเสมอไป
นะ ลำบากเหมือนกัน ฮะ อืม นะคะ